ตอนนั้นอนาคตใหม่อนาคตใหม่นั้นได้ประมาณแสนกว่าเสียง
แต่พอมาเนี่ยก้าวไกลสามแสนกว่าเสียงเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์พิธาตลาดแตก โดยเฉพาะที่ตลาดนกฮูกดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ อืม
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวปากเกร็ดนะครับผม ขอบคุณทุกคนครับสำหรับทุกคะแนนเสียง ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะ
ขอบคุณเยาวชน คนรุ่นใหม่ทุกคนครับ ขอบคุณพี่ไลน์แมนด้วยครับ ขอบคุณพี่เกอรี่นะครับ
โอ้โหดูสิคุณผู้ชมเห็นไหมปรากฏการณ์นี้คนไปล้อมหน้าล้อมหลังคือเบียดกันจนเป็นลมอะ

คือจะเข้าไปก็ไม่ได้คือต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ทุกอย่างก่อนนะคะ
นี่เป็นช่วงเย็นค่ะบรรยากาศช่วงเย็นที่ผ่านมาเป็นการขึ้นรถแห่
ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวนนทบุรีทั้งแปดเขตที่เลือกพรรคก้าวไกลค่ะ
เทคะแนนให้จนส้มทั้งจังหวัดนะคะ
ซึ่งทางคุณพิธาเองเนี่ยก็ประกาศชัยชนะกับเหล่าด้อมส้มที่ไปต้อนรับนะ
บอกว่าชัยชนะครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนก่อนเลือกตั้งเป็นยังไงเนี่ย
หลังเลือกตั้งก็จะเป็นอย่างนั้นจะติดดินแล้วก็ครองตนในศัตยาบันของพักก้าวไกล
แล้วก็จะทำพื้นที่ให้ดีทำสภาให้เด่นค่ะ
คุณพิธาบอกนะชัยชนะครั้งนี้เป็นชัยชนะที่มีความคืบหน้า
แล้วก็ประกาศต่อหน้าชาวนนทบุรีเลยว่ารัฐบาลของพรรคก้าวไกล
จะมีนายกที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัฐอันนี้เป็นความมั่นใจที่เราเห็นได้ในทุกครั้งจริงนะคะ
คนนนทบุรีมั่นใจ คุณพิธามั่นใจ
แต่จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมเราต้องเช็คเสียงสวกันรายวันเลยนะ
เพราะว่ามีความสำคัญในการชี้ชะตาว่านายกคนที่สามสิบของไทยจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
มาดูฝั่งสวที่เชื่อว่าจะยกมือให้เมื่อวานนี้เรานับทิ้งไว้เก้า คน เก้า เก้า
ล่าสุดเพิ่มมาอีกห้าครับรวมเป็นสิบสี่คนแล้ว
ที่เพิ่มเข้ามาคุณผู้ชมมีคุณประภาษีสุฉันทบุตร
มีคุณมณ์เทียนบุญตัน มีนายประมาณสว่างญาติ
มีนายแพทย์เจตศิรัธรานนท์ แล้วก็นายสถิตลิ่มพงพันธ์
อันนี้คือคนที่พร้อมจะโหวตให้คุณพิธานะ
ส่วนคนที่ไม่โหวตให้แน่ตอนนี้มี๓เสียงครับ
แล้วก็คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะที่มีวิวาทะกับคุณสิทธา
เมื่อวานเราเห็นสองรายชื่อนี่แหละวันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งรายชื่อนะคะ

โหวตไม่โหวตแล้วก็สีเหลืองๆเนี่ยคืองดออกเสียงคือจะแบ่ง
เป็นสามกลุ่มแบบนี้งดออกเสียงคือก็ยังเหมือนเดิมค่ะก็จะ
เป็นผบเหล่าทัพแล้วก็ประธานวุฒิสภา ทีเนี้ยกลุ่มที่รอดู ครับ
ท่าทีก่อน ขวามือสุดของหน้าจอเนี่ยคุณผู้ชม รอดูท่าที
ก่อนอีกสองร้อยยี่สิบหกคนงั้นลองกดเครื่องคิดเลขกันหน่อยไหมเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่บอกว่าไปแถลงจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน สามร้อยสิบสาม เสียงแล้ว
เนี่ยนะแล้วมารวมกับสวที่ดอมบอกจะโหวตให้สิบสี่เสียงรวม
แล้วเป็นสามร้อยยี่สิบเจ็ดเสียง เอาลบจากสามร้อยเอ่อ สามร้อยห้าสิบหกตั้งใช่ไหมแล้วก็ลบลง อืม
ลบลงดูว่าเอ๊ะได้เท่าไหร่ เท่ากับว่าจะต้องหาเสียงสนับสนุน อืม
อีก อีก สี่สิบเก้า เสียง จากสวที่ยังเหลืออยู่ สองร้อยยี่สิบหก คนนะคะ อ่า นี่แหละค่ะคุณ อืม ครับ อืม
ผู้ชม แล้วเมื่อวานเพิ่งฟังพี่ตุ้มสรกลอดุลยานนท์
หนุ่มเมืองจันทร์เขาก็วิเคราะห์ว่าที่เราเห็นสวหลาย
ท่านออกมาแสดงความเห็น ในเรื่องการโหวตหรือไม่โหวตคุณพิ อืม
ธาเนี่ยแต่อย่าลืมนะว่าส่วนใหญ่ในสวจะเป็นทหารจะเป็น
ตำรวจซะเยอะด้วย ซึ่ง ท่านเหล่านี้มักจะไม่ค่อยแสดงความเห็น ครับ อืม ค่ะ